คนคนนี้เขาบอกว่าเวลาเขาขึ้นรถเนี่ย ครับ

คือไม่เห็นตัวนะแต่อยากเรียกขึ้นเรียกลงไปดูค่ะ
ลงมาแล้วนั่งมาเพลินเลยนะ ลงเลยเห็นนะนั่งอยู่เบาะหลังอะ ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยลงเลย อะยังไงอะ ลงเลย ลงเลยไม่เห็นมีใครจะให้ใครลงล่ะคะคุณขา เขาบอกใครเขาบอกว่าเอานั่งมาซะเพลิน แล้วนะอะ ลงมาแล้ว นั่งมา เพลินเลยนะ ลงเลยเห็น นะนั่งอยู่ เบาะหลังอะ เขาบอกใครอะ ลงเลยลงเลย
ลงเลยเขาเรียกเขาเป็นความเชื่อเขานะย้ำก่อนเขาเรียกวิญญาณลงจากรถคุณคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเจออะไรแบบนี้อย่าไป
ทักอย่าไปเรียกไม่ใช่หรอ แต่เขาบอกว่าไม่อยากให้นั่งอยู่ในรถนาน ก็เลย
ไม่แน่ไม่รู้สิตัวยังไม่เห็นเลยเลยไม่รู้ว่าเขาจะลงหรือเปล่านะคะแต่ใดนะคะ
แม่ค้าเจ้าของร้านเนี่ยที่เขาไปเจาะเดี๋ยวตรงนี้แม่ค้าถามเลยไปเอาใครมาอีก
ไปเอาใครมาอีก แม่ค้าเห็นหรือเปล่าอุ้ยทำไมแม่ค้ารู้ แม่ค้าเห็นหรือเปล่า
เอาเจ้าของรถคันนี้นะคะเขาบอกแม่ค้าว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้
เอาฝากไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าใคร แม่ค้าบอกว่าไม่รับฝากเนอะ
เดี๋ยวสรุปนะลงจากรถไปอยู่ในร้านแม่ค้าเรียบร้อย
ไปนั่งกินไอติมอยู่ข้างตู้ไอติมเรียบร้อยเลยนะคะ
เอาทีนี้คลิปนี้พอแชร์ออกไปชาวเน็ตค่ะในติ๊กต๊อกนะ
เขามาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าเออมันก็จริงนะ
เวลาขึ้นรถต้องเรียกชื่อคนขึ้นด้วย
เราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาขึ้นกับเราบ้าง
แต่จุดความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
เคยได้ยินผู้เท่าผู้แก่เขาบอกว่าอย่าไปเรียกสุ่ม สี่ สุ่มห้าเดี๋ยว เขามาไม่กลับนะ ลง เลยลงเลยลงเลยเออเอา
อีกคนอีกคนบอกว่าผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าเขามาดีนะครับมาขอส่วนบุญ
เฮ้ยทำไมเขาเห็นน่ะ นั่นสิถึงขั้นนั้นเลยเหรอ?
ทำบุญให้เขาเยอะเอาหลายคอมเมนต์ก็พูดประมาณนี้นะคะ
บางคนแซวพี่ รถไม่ผ่อนน่ะไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับ
สรุปตอนนี้ลงไปอยู่กับร้านร้านแม่ค้าเรียบร้อย